ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้ากันแอบกระซิบไปว่ามีการปรับราคานะจ๊ะไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะหมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมและไข่ไก่เบอร์ศูนย์ปรับขึ้นมาอยู่ที่ห้าบาทต่อฟองแล้วนะคะ ส่วนผล
ค่ะคุณผู้ชมมาดูราคาผลไม้กันหน่อยฝรั่งกิมจูสามสิบสามบาทต่อกิโลกรัมแคนตาลูปสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอลแลนด์ยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมส่วนชมพู่ทับทิมจันทร์อยู่ที่สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม